ส่วนเรื่องนี้ก็ยังตกลงกันไม่ได้นะคะ
กรณีที่น้องหญิงนะคะนางสาวพัชรภาเกรำนักศึกษา
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์บุรีรำถูกรถเบ้นชนเสียชีวิต
แล้วก็ไปมีคือเหมือนจะได้ค่าชดเชยทดแทนจากประกันเนี่ยนะคะ
แล้วบริษัทประกันภัยคู่กรณีก็ยื้อเรื่องของการจ่ายค่าสินไหมสองล้านห้าแสนบาท
แม้ว่าสารจะตัดสินออกมาแล้วว่าคนขับผิดจริงก็ตามเนี่ยนะคะ
เนี่ยค่ะเรื่องนี้ก็ยังไม่จบแล้วไม่รู้จะจบยังไงด้วยนะคะ
สำหรับกรณีที่น้องหญิงเนี่ยถูก ภรรยาทนายความขับรถเบนส์ชนจนเสียชีวิต
ที่บุรีรำเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมา
แล้วคนขับรถเบนท์เนี่ยคือเบื้องต้นเขาก็เยียวยาไป สองแสนสองหมื่น บาท
ซึ่งน้องก็จะยังได้เงินเยียวยาจากบริษัทประกันภัยที่รถเบนซ์ทำไว้อีก สองล้านห้าแสนบาท
แต่ประเด็นก็คือว่าบริษัทปฏิเสธการจ่ายอ้างว่าอุบัติเหตุครั้งนี้เป็นการประมาทร่วม
เรื่องนี้ไปจนถึงศาลจังหวัดบุรีรำค่ะ
สุดท้ายลงความเห็นว่าคนขับรถเบ้นนั้นเป็นฝ่ายผิดฝ่ายเดียว
ซึ่งพอมีการตัดสินออกมาแบบนี้เนี่ย
ในทางปฏิบัติบริษัทประกันภัยก็จะต้องจ่ายเงินเยียวยาทันทีสองล้านบาท
บวกกับพรบภาคบังคับอีก ห้าแสน บาทรวมเป็น สองล้านห้าแสน บาทนะคะ
บริษัทประกันภัยยังยืนยันต่อมาว่านี่เป็นการประมาทร่วมและบ่ายเบี่ยงการจ่ายเงินทดแทนนี้ค่ะ
จนกระทั่งคอปภมีคำสั่งนะคะให้บริษัทจ่ายเงินเยียวยา
ตามสัญญาของผู้เอาประกันภายในเจ็ดวัน
นับไปตั้งแต่ สิบห้า กันยายน
แต่ก็ยังประวิงเวลามาต่อเนื่องจนป่านนี้ยังไม่จ่าย
นี่ค่ะล่าสุดเรื่องนี้เนี่ย
ภูมิกับสพกระสังค่ะพันธุ์ตำรวจเอกวิศนุอาพรพงศ์
บอกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา

ส่งตัวแทนบริษัทมาแจ้งความเอาผิดกับคนขับรถเบนท์กับพวกค่ะ นะ ครับ
ฐานช่อฉนเพราะให้ความเท็จ
ต่อพนักงานสอบสวนและศาลจังหวัดบุรีรำ
การแจ้งความของบริษัทประกันภัยหมายถึงการเอาผิด

แล้วก็หมายถึงบริษัทจะไม่จ่ายเงินเยียวยา
ให้กับพ่อกับแม่น้องหญิงจนกว่าคดีนี้จะสิ้นสุด
เอาสินะคะนี่ขนาดมีคำสั่งมาจากคอปภ.
มีสารจังหวัดบุรีรำลงความเห็นเรื่องนี้มาแล้วนะคะ
นี่ค่ะก็เป็นเรื่องความทุกข์ของผู้ที่สูญเสีย
แล้วก็ลูกค้าของบริษัทประกันภัยค่ะ